นี่คืออุทาหรณ์สำคัญของคนที่ขี่รถแล้วไม่สวมหมวกกันน็อก
แล้วก็ไม่ปฏิบัติตามกฎจราจร
เพราะคุณอาจจะไม่โชคดีเหมือนเหตุการณ์ต่อไปนี้

ถึงแม้ว่าจะโชคดีแต่ก็สาหัส
ก็ต้องสาหัสแล้วค่ะรถใหญ่กับรถเล็กขนาด

กลับรถโดยที่ไม่ได้มองอะไรเลยฮะ
แล้วรถบัสเขาก็มาทางตรงของเขาอยู่ดีครับ

คนข้างหลังเนี่ยโดนล้อหลังเหยียบไปนิดนึงนะ

คือไม่ได้เสียชีวิตแต่ก็อาการก็หนักมากเหมือนกัน

เนี่ยทุกคันเขาจอดติดไฟแดงหมดเห็นชัดเจน

จากซ้ายสุดกลับรถทันที
ชนสิครับอันนี้คือวัยรุ่นสองคนนะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่แยกขวงสิงครับ

คนเจ็บทั้งสองคนเป็นเด็กช่างจากวิทยาลัยเทคโนโลยี
โปรลิเทคนิคล้านนานนะครับ
หนึ่งคนนั้นก็คือนายวัชรากรพุทธเหมาะอายุ ยี่สิบ ปี
เป็นนักศึกษาปวสปี๒
หลังจากเกิดเหตุก็มีคนช่วยประถมพยาบาล
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ซึ่งอีกคนนึงก็ถูก ล้อหลังของรถทับ
ไปที่บริเวณขาแล้วก็สะโพกด้วย
แต่ว่าทั้งสองคนไม่เสียชีวิตนะแต่อาการก็หนักมาก
นี่คืออุทาหรณ์สำคัญมากสำหรับคนที่
ขี่รถไม่เคารพกฎจราจรและไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับ
มีอีกหนึ่งเรื่องนะไปดูที่สงขราครับ
ดูเขากลับรถนะครับคุณผู้ชมนี่ฮะ
ตีรังกาเลยครับคนขี่รถมอเตอร์ไซค์
นะฮะรถเก๋งจู่นะกับรถแบบกระทันหันนะครับ
อยู่ที่บริเวณแยกนี้ฮะมันคือสี่แยกไฟแดง
รถมอเตอร์ไซค์ขับมาก็ชนโครมอย่างหนักร่าง
เด็นตีรังกาลงมากระแทกพื้นนะแน่นิ่งไปเลยนะฮะ
ออกมาไม่ดูซ้ายดูขวาแบบนี้ไม่ได้นะ
คือก็โชคดีอย่างหนึ่งคือไม่มีรถขับมา
ไม่มีขับตามหลังไม่มีขับสวนไม่งั้นคงโดนทับไปอีกจังหวะหนึ่งนะครับ
โอ้โหก็เนี่ยฮะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้คนขี่รถเขาบาดเจ็บนะครับ
เกิดขึ้นที่แยกพลพิชัยครับในเขตเทศบาลนครหัดใหญ่

ทราบชื่อคือนายดนราเฮมแดวามาลัยอายุ ยี่สิบห้า ปีบาดเจ็บที่ขาขวานะครับ
ก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนขี่รถทั้งรถเล็กรถใหญ่
คุณต้องระวังและเคารพกฎจราจรด้วยเพราะก็อาจจะไม่โชคดีเสมอไปนะครับ